เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับได้ฟังคุณพิธาพูดกับที่ประชุมรัฐสภาไปแล้ว ครับ
นะครับเนื้อหาใจความก็คือขออำลาจนกว่าจะได้พบกันใหม่ ครับ
รับทราบคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูล ครับ
ฝากสมาชิกสภาช่วยดูแลประชาชนต่อไป
คุณพิธาก็บอกประเทศไทยคงจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ถ้าเราสังเกตให้ละเอียดนะครับ เราจะเห็นว่าทันทีที่คุณพิธาพูดเสร็จ
ตอนคุณพิทาจะเดินออกเนี่ยคุณพิธาใช้การดึงบัตรประจำตัว
สอสอนะครับแล้วดูจังหวะที่เอาวางบนแท่น
จะเห็นว่าไม่ได้วางแบบปกติอะ ว่ายังไงอาจารย์
เหมือนกับเราวางอย่างเงี้ยนะครับ แต่คุณพิธาใช้อย่างนี้เลยวางอย่างนี้เลย อาจารย์มองละเอียด
เพราะนั้นมันก็แสดง ให้เห็นว่าตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับหรือว่าตั้งแต่หลังการเลือกตั้งจัดรัฐบาลกันมาเนี่ย ครับ
มันแสดงให้เห็นว่ามันเป็นความเครียดนะครับจะบอกว่าเป็นความรู้สึกอัดอั้นตันใจก็พูดได้เช่นนั้น นะครับ
แล้วก็ได้แสดงออกมานะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะนี่ก็คือมนุษย์ปุถุชนธรรมดา นะครับ ครับ
เขาจะเป็นใครก็ตามเขาก็อยู่ในอารมณ์ความรู้สึกใครเป็นแบบนี้ก็ต้องมีความรู้สึกเช่นนี้นะครับ
เพียงแต่ว่าผมต้องการจะชี้ให้เห็นว่าเกมเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่เขาเรียกว่าบีบหัวใจ นะครับ
แล้วก็คำสั่งศาลที่ออกมานะครับเมื่อสัก ครู่ที่ได้เรียนกับคุณอุ๋ยไปว่าครับ
เราพอทราบกันมาก่อนว่าเอกสารมันถึงแล้วแหละ นะครับแต่เพียงแต่จะถึงมือ ท่านประธานแล้วท่านประธานพูด ครับ
หรือว่าจะใช้วิธีนะครับท่านประธานแจ้งให้กับคุณพิธาทราบ นะครับ ครับ
อันนี้นี่ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับตอนปีหกสองนั่นของคุณธนาธรนั่นใช้อีกวิธีหนึ่ง
แต่วิธีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าคุณพิธาเอาคำสั่งศาลมาอ่านเอง
ตอนปีหกสองเนี่ยก็ตอนนั้นคุณคุณชายชิดชอบเป็นทำทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมก่อน
เพราะเขาสู่เยอะสุดเป็นผู้แจ้งใช่ครับเป็นผู้แจ้งให้ทราบให้คุณธนทรทราบ
แต่รอบนี้ผมเข้าใจว่านะครับท่านประธานวันนอร์เนี่ยใช้วิธีการ รับเอกสารจากศาลมาปุ๊บนะครับ
ท่านก็คงจะส่งต่อให้กับคุณพิธา
เพราะก่อนที่คุณพิทาจะขึ้นพูดเหมือนที่เราได้ให้ดูภาพกันใช่ไหมเราจะเห็นมีหมออ๋อง
คุณชัยธวัฒน์นะครับก็นั่งอยู่บริเวณนั้น

ครับผมเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอีกอีกพิธีการหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับว่า
แทนที่ประธานจะแจ้งนะครับก็ส่งคำสั่งนะครับมาให้กับเจ้าตัวแจ้งเอง
นี่ตอนที่คุณพิธานี่กำลังจะออกที่อาจารย์บอก ลองดูนะครับ

เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมฮะอ่าเห็นไหมครับ

ลงไปเลย นะครับ คือ มันแสดงให้เห็นถึงความความรู้สึกinner ข้างใน นะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะครับ หน้าโต๊ะ ขอบคุณคุณ พิธามากครับ
แม้ว่านะครับในฉากข้างหน้าเนี่ยนะครับ คุณพิธาก็ต้องแสดงให้เห็นถึง ความมั่นอกมั่นใจ นั่นนายแพทย์ทศพรเสรี
คุณหมอทศพรสสแพร่
ใช่ครับรู้สึกจะวาดภาพเหมือน นะครับ ของเพื่อไทย
เอารูปนี้มาตั้งแต่ตอนตอนเดินเข้าที่ประชุมตอนเช้าแล้ว

นี่ก็จะผ่านจะผ่านจะผ่านทางโต๊ะของทางเพื่อไทยก่อนก็จะเจอทางสอสอเพื่อไทยเยอะนะ
แล้วก็แน่นอนครับบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับเมื่อปีหกสอง นะครับตอนที่คุณคุณธนาอืม

ต้องพักการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จะมีการให้เกียรติกันนะครับ ในการยืนปรบมือนะครับ มีเสียงปรบมือ

อันนี้นี่รักกันเหลือเกินนะครับ
ก็ส่วนภาพ หน้าจอที่อยู่ข้างกันนี่จะเป็น
บริเวณพื้นที่อาคารรัฐสภา
กำลัง รอ รอที่คุณพิธาจะออกมา ครับ น่าจะรอสัมภาษณ์ใช่ไหมฮะครับ
แต่ว่าคุณพิธาเนี่ยออกจากห้องประชุมรัฐสภาแล้ว ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะไปอยู่ส่วนไหนของที่ประชุมรัฐสภา

ครับ ต้องกราบเรียนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ คุณพิธา ครับ
ไม่ได้เสียสิทธิ์ในการเป็นแคนดิเดตนะครับเหมือนปี
หกสอง ที่คุณธนาธรก็ไม่ได้เสียสิทธิ์

ยังเป็นสอสออยู่เพียงแต่ว่าสารให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับยังที่จะโหวตคุณพิธาได้
แต่ในทางที่กำลังคุยกันอยู่ตอนนี้คือ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้มีการเสนอชื่อคุณพิธาโหวตเข้ามาแล้วหนึ่ง หนึ่งรอบแล้วไม่ผ่านใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็เลยยังถกเถียงกันว่ารอบนี้จะโหวตซ้ำในชื่อเดิมใช่หรือไม่ได้หรือไม่
เพราะตอนปีหกสองเนี่ยยังไม่มีการโหวตเกิดขึ้น ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นคุณธนทรถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอ
แต่พอถึงวันโหวตนายกเขาเสนอชื่อขึ้นมาโหวตได้
ถูกฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรแต่ในรอบนั้นพลเอกประยุทธ์ชนะ ใช่ไหมครับ อ่า ครับ
แต่รอบนี้เนี่ยไม่มีใครเสนอแข่งใช่ไหมครับแล้วปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เกิดขึ้น
ก็คือว่ามันมีการโหวตมาแล้วหนึ่งรอบเมื่อวันที่
สิบสามนะครับ เพราะนั้นประเด็นภาพที่เราเห็นวันนี้นะครับก็คือว่าจะเสนอซ้ำได้หรือไม่เป็น รอบที่สองใน อะใช่ฮะ เพราะเปิด
เปิดประชุมมาตอนเก้าโมงครึ่ง ตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้นะครับ
คุณสุธินคลังแสงจากทางเพื่อไทยเนี่ยสลับมาเป็นคนเสนอชื่อคุณพิธา
พอเสนอชื่อคุณพิธาเพื่อให้ที่ประชุมเนี่ยลงมติว่าจะเห็นชอบให้เป็นนายกไหม ครับผม
ก็มีสมาชิกทั้งสสกับสสซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดกับส วเนี่ยใช่ครับ
ลุกขึ้นคัดค้านทันทีว่าอุ้ยอย่างนี้มันชื่อซ้ำนะ มันเป็นญัตติซ้ำ ใช่ครับถูกต้องครับ
ชื่อนี้โหวตไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปแล้วเนี่ยจะมาเสนอใหม่ได้ยังไง
ตอนนี้ก็กำลังถกเถียง ตรงนี้กันอยู่อ่า ครับ ก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เราเอาถึงเป้าหมายก่อนแล้วกัน นะครับ
จริงแล้วเนี่ยนะครับเป้าหมายเนี่ยก่อนหน้านี้คุณอุ๋ยก็ทราบนะครับใครที่ตามสถานการณ์ทางการเมืองมาเนี่ย
กลุ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กับกลุ่มสวเนี่ยนะครับเขาชัดเจนว่าเขาเห็นว่าเอามาโหวตซ้ำไม่ได้
แล้วในความเป็นจริงถ้าเราเอาคะแนนมาบวกกันเนี่ยนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีเสียงมากกว่า
เพราะสุดท้ายแล้วเขาต้องไปลงมติ แน่นอนครับ
ใช่ไหมเขาต้องไปลงมติว่าจะให้โหวตซ้ำหรือไม่ให้โหวตซ้ำ
สุดท้ายแล้วที่เราเห็นกำลังพูดพูดกันอยู่เนี่ยนะครับปลายทางวันนี้จะต้องมีมติอย่างใดอย่างหนึ่ง
นะครับก็คือว่าหนึ่งจะอนุญาตให้เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่ อืม
ถ้าไม่อนุญาตก็จบนะครับก็ปิดประชุมแยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่ถ้าอนุญาตก็จะนำมาสู่การขานชื่อนะครับ แบบกันครั้งที่แล้ว เหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับแบบเปิดเผย เหมือนสัปดาห์ที่แล้ว
ซึ่งอันนี้คือคือกระบวนการตามกฎหมายที่เป็นอยู่ณตอนนี้
แต่กระบวนการความเป็นจริงในทางการเมือง นะครับนับตั้งแต่ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ครับ
มีคำสั่งเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าเกมของคุณพิธานะครับ
เดี๋ยวถ้าคุณพิธาออกมาแล้วให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เราจะให้ฟังเสียงอะไรกันอีกทีนึงนะแต่ว่า แจ้งท่านผู้ชมอย่างนี้นะเผื่อบางท่านเดี๋ยวกำลังจะไปรับลูก
เมื่อวานเนี่ยตอนนี้เพิ่ง ทางประธานเนี่ยเพิ่งให้เริ่มอภิปรายจริงจังเนี่ย ใช่
ตกลงกันเมื่อวานว่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง นั่นเท่ากับว่าเริ่ม ใช่ครับ
ตอนประมาณสักตีสักบ่ายสอง น่าจะจบบ่ายสี่ ใช่ครับ ก็ประมาณ
แล้วถ้าให้ได้โหวตต่อนะฮะเขาจะให้โหวตเลย ไม่ ก็ประมาณนั้น
อภิปรายแล้ว ให้โหวตเลย แจ้งแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ ถูกฮะ ครับ ครับแล้วรอบนี้
โหวตไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะเพราะรอบนี้เขาไม่ได้ที่กำลัง
คุยกันอยู่นี้ไม่ใช่การโหวตเลือกนายก บอกว่าจะอันนี้ คือไม่ต้อง
เสนอซ้ำได้หรือเปล่าเพราะนั้นเสียบบัตรครับ อาจารย์เดี๋ยวกลับ